ไวรัสกัดกินเนื้อกำลังแพร่ระบาดในหลายพื้นที่ของซีเดียนะครับ
ซึ่งเกิดจากการหมักหมมของซากศพที่กลุ่มไอซิสทิ้งเอาไว้ตามท้องถนนนะครับ
ขณะที่รัสเซียมีการเริ่มปฏิบัติการปราบรามกลุ่มติดอาวุธ
ด้วยการยิงขี่ปนาวุธจากเรือดำน้ำเป็นครั้งแรกแล้วครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียเปิดเผยว่า
ได้เปิดฉากปฏิบัติการโจมตีกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสรามในอีรักและซีเรียหรือว่าไอซิส

เมื่อวานนี้ โดยมีเป้าหมายเพื่อถล่มทำลายฐานที่มั่นสำคัญสองแห่งของกองกำลังติดอาวุธดังกล่าวในเมืองรักกาของซีเรียครับ
นายบาชาอันอาซาดประธานาธิบดีซีเรียคนปัจจุบัน เพื่อหาทางยุติความขัดแย้งของประเทศที่ยืดเยื้อมาอย่างยาวนาน

และทำลายเป้าหมายหลากหลายได้ถึงหกร้อยแห่ง

และช่วยให้กองกำลังพิเศษของซีเรีย
สามารถกู้กล่องดำของเครื่องบินลบ
ซูยี่สิบสี่ ที่ถูกเครื่องบิน
ขณะที่รายงานว่าเชื้อไวรัสกินเนื้ออย่าง
ในกลุ่มประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่สู้รบในซีเรีย
โดยมีแมลงวันทรายเป็นภาหะนำโรค
แต่ผู้เป็นโรคนี้จะมีอาการผิวหนังเน่าเปื่อยและมีแผลผู้พองตามร่างกาย
ทางนี้การให้บริการทางการแพทย์ของซีเรียได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง
จากปัญหาการสู้รบในประเทศที่ยืดเยื้อมายาวนานกว่า สี่ ปี
โรงพยาบาลของรัฐกว่าครึ่งหนึ่งไม่สามารถให้บริการได้อย่างเต็มรูปแบบ
ส่วนสถานพยาบาลในพื้นที่กลุ่มไอซิสครอบครองก็มีอยู่เพียงไม่กี่แห่ง

ขณะเดียวกันการส่งมอบความช่วยเหลือจากหน่วยงานระหว่างประเทศก็ประสบปัญหาติดขัดมากมายด้วยครับ